ทุกผู้ชมครับวันนี้มีการจับกลุ่มไฮโซคนหนึ่งนะฮะ
หลังจากที่นักธุรกิจสิงคโปร์เนี่ยไปแจ้งความว่าถูกไฮโซคนนี้กับพวกปล้นทรัพย์
แล้วก็ยึดรถหรูไปมูลค่ากว่าสี่ล้านบาทนะฮะแต่อีกฝั่งหนึ่งเขาก็ชี้แจงของเขาอยู่นะ
ค่ะนะฮะชุดสืบสวนของสนห้วยขวางนะครับ
ไปจับกลุ่มนายธนกฤษณพัทลุงหรือว่าไฮโซทะเลในคอนโดมิเนียมแถวลุมพินีนะฮะ
เป็นหมายจับจากศาลนะครับและจับกลุ่มในเพชรบุญวงเป็นนักธุรกิจด้านวิศวกรรมซอฟต์แวร์
ที่บ้านพักหรูราคาสิบกว่าล้าน หลังทั้งคู่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีร่วมกันปล้นทรัพย์และกักขังหน่วงเหนียว
มีนักธุรกิจชาวสิงคโปร์เป็นผู้เสียหายไปแจ้งความกับสอนอห้วยขวาง
บอกว่าถูกบุคคลทั้งสองแล้วก็พวกร่วมกันปล้นทรัพย์รวมสี่ล้านบาทด้วยกัน
แล้วก็อ้างว่าทั้งสองคนเสียเงินพนันออนไลน์กว่าสิบล้านเลยมายืมเงินเขาเพื่อเอาไปใช้หนี้
ก่อนที่ผู้เสียหายจะนัดเจอกับในเพชรเมื่อ ยี่สิบสอง มิถุนายนตอนกลางคืน แล้วในเพชรก็ยังค้างเงินอีก สาม ล้านบาท
นะแต่พอไปถึงเนี่ยพบว่าไฮโซทะเลกับกาดสองคนแต่งกายคล้ายเจ้าหน้าที่มาร่วมพูดคุยด้วย
หลังเจรจากันเป็นเวลานานพอสมควร ก็ถูกจับมือมัดไพร่หลัง แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ขับรถยนต์ปอร์เช่ ของผู้เสียหายพร้อมกับทรัพย์สินอีกจำนวนหนึ่ง
มูลค่ากว่าสี่ล้านหลบหนีไป จนผู้เสียหายเนี่ยถูกปล่อยตัวออกมาก็เลยมาแจ้งความ การจับกลุ่มในครั้งนี้นะครับตำรวจไม่พบรถยนต์คันนั้นนะครับแล้วก็ของกลางที่กลุ่มผู้ต้องหาที่ทางผู้เสียหายบอกว่าเอาไปด้วย คาดว่าอาจจะไปอยู่กับเจ้าของเว็บไซต์พนันฟุตบอลออนไลน์คนหนึ่งหรือเปล่า แต่ทางในเพชรนะฮะหนึ่งใน
กับเหตุการณ์ปล้นทรัพย์ตามที่ถูกกล่าวหา
แต่ยอมรับว่ารู้จักกับผู้เสียหายชาวสิงคโปร์

แต่ลูกความของเขาคือไฮโซทะเล
ไม่ได้มีแรงจูงใจอะไรต้องก่อเหตุ
เนื่องจากมีธุรกิจแล้วก็มีรายได้มากพอ

โดยผู้เสียหายชาวสิงคโปร์คนนี้เนี่ย
ยังติดหนี้ไฮโซทะเลอยู่ด้วย
กู้ยืมไปทำธุรกิจเป็นเงินหนึ่งล้าน

นี่เป็นสิ่งที่ทางอีกฝั่งหนึ่งเขาชี้แจงมา
เรื่องรถยนต์ปอเช่ที่ผู้เสียหายบอกว่าถูกเอาไป
ยืนยันว่ารถไม่ได้อยู่กับไฮโซทะเลทนายความบอก
และมั่นใจว่ารถคันนี้ก็ไม่ใช่ของผู้เสียหายด้วย

ตลอดการสอบสวนไฮโซทะเลก็อยู่ในการเครียดนะฮะ
และยืนยันว่าตัวเองถูกใส่ร้ายนะครับ
ทางทนายความบอกว่าทางผู้เสียหายชาวสิงคโปร์เนี่ย

และจะพิจารณาแจ้งความกลับด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนภูมิกับการสอนอห้วยขวางบอกว่า
เรื่องนี้ก็ต้องสืบสวนขยายผลต่อไปนะฮะ